อีกหนึ่งดราม่าค่ะร้องเรียนจากผู้หญิงคนนึง
มีลายเซ็นมีตราครุฑชัดเจน
บอกว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

คุณนำมาให้เองนะคะ
เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้
ในหนังสือราชการนี้เนี่ยนะคะเขาเขียนอธิบายไว้บอกว่า
ตามที่ตำบลโซ่พิสัยได้จัดซื้อกระเช้าเข้าเยี่ยมคลอดตามโครงการเยี่ยมมารดา
พร้อมเด็กหลังคลอดกระเช้าละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เพื่อแจกชุดกระเช้าของขวัญสำหรับเด็กแรกเกิดในเขตเทศบาล
จากการตรวจสอบงบการเงินของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีข้อทักท้วง
ให้เรียกเงินคืนค่าจัดซื้อกระเช้า
เนื่องจากเป็นการเบิกจ่ายเงินโดยไม่มีระเบียบ
หรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยกำหนดจึงไม่อาจเบิกจ่ายเงินได้
ทางเทศบาลโซ่พิสัยจึงขอให้ส่งเงินค่าจัดซื้อกระเช้าเยี่ยมคลอด
จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท คืนกองคลังเทศบาลตำบลโซ่พิสัยโดยเร่งด่วน
ส่งมาให้กับคนที่ถูกเยี่ยมอะค่ะ
แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า สิบเอ็ด ปีผ่านไปแล้วคืออะไร
เรื่องนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายมากนะคะ
ส่วนใหญ่ตั้งปมเลยบอกว่าเดี๋ยวนะคนถูกเยี่ยมเขาไม่ได้เรียกร้องขอให้เทศบาล
มาเยี่ยมเขาหน่อยเอากระเช้าไปให้เขาหน่อยไม่มีใครขอร้องเลยนะ
คุณเสนอตัวไปเองเสนอตัวซื้อกระเช้าไปให้เขา
แล้วก็ไปเยี่ยมเขาเองด้วยซ้ำแล้วจะมาเรียกเก็บเงินคืนย้อนหลังได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่เลยนะคะ สอบถามชาวบ้านที่ตำบลโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนี่แหละ
นางสาวปริยดาโคตรศรีเมืองวัยยี่สิบแปดปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเนี่ยคลอดลูกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็อยู่ๆเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้รับหนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือเรียกเงินคืนจากเทศบาลเมื่อวาน
พออ่านจดหมายปุ๊บเธอก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยบอกว่า
เอ้าก็สิบปีที่แล้วตอนเอากระเช้ามาเยี่ยมเจ้าหน้าที่บอกเองว่า
เป็นโครงการให้ฟรีนะมาเยี่ยม
อยู่ผ่านไปสิบปีส่งจดหมายมาเรียกเก็บเงินแบบนี้
ใครจะไปอยากคืนเงินให้อะคะไม่ได้ขอให้ซื้อกระเช้าให้หน่อย
นี่คืออีกคนนึงค่ะนางสาวเพ็ญแขพิมลาวัยสามสิบสามปี
เธอก็บอกว่าโอ๊ยผ่านมาเป็นสิบปีแล้วจะมาเรียกเก็บเงินอะไร
ไม่จ่ายหรอกเธอไม่ได้ร้องขอเลยตั้งแต่แรกคุณเอามาเยี่ยมเอง

อ่านดูเราก็งงเนอะสิบปีแล้วเพิ่งจะมาทวงก็ไม่อยากจ่าย
เพราะว่ามันเหมือนว่ามันเป็นของขวัญสำหรับเยี่ยมคลอด
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนอะตั้งสิบปีแล้วนะ
จะให้คืนเหรอ พูดถึง ก็ถ้าถ้าถามว่าอยากคืนไหม

ก็สิบปีแล้วเนาะพูดถึง ห้าเอ็ดตอนตอนนี้ก็หกหนึ่งอะ
ลืมไปแล้วจนลืมไปแล้วว่ากระเช้าที่ได้มามันคืออะไร
แล้วหนังสือที่ส่งมาเนี่ยลงนามโดยนายวิเชียนคงทัน
นายกเทศมนตรีตำบลโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาล
โอ้โห ร้อนเลยนะคะ ก็ต้องออกมาชี้แจงค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจคลาดเคลื่อน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้า
โดยตำบลเทศบาลตำบลโซ่พิสัยเนี่ยเขามีโครงการเยี่ยมแม่หลังคลอดบุตร

ทีนี้ผ่านมาอีกสองปีก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อย
มีหนังสือท้วงติงจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.
ส่งมาที่เทศบาลตำบลโซ่พิสัยบอกว่า
ขอเรียกเงินคืนที่ใช้จ่ายในการจัดซื้อกระเช้าเยี่ยมมารดาและบุตรหลังคลอด
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลก็เลยมีหนังสือแบบนี้ออกไปค่ะ
เกิดจากความบกพร่องของทางเจ้าหน้าที่ของเรา
ที่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนในแนวทางการคืนเงินให้ให้กับทางราชการ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้สบายใจเลยว่า
คือเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนสตงขอเรียกเก็บงบส่วนนี้คืนจาก เทศบาลตำบลโซ่พิสัย
แต่ทางตำบลโซ่พิสัยเนี่ยดันส่งหนังสือออกไปเรียกเก็บคืนจากประชาชน
คือจริงแล้วคนที่คืนต้องเป็นทางฝ่ายตำบลโชคพิสัยถูกไหมคะ?

ประเด็นคือความเข้าใจคลาดเคลื่อนนี้นอกจากเจ้าหน้าที่แล้ว

เพราะว่าท่านเป็นคนเซ็นเองกับมือนะ
ทีนี้อยากได้คำชี้แจงที่ชัดเจนกว่านี้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีไว้ค่ะ เพราะว่าวันนี้จะมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งจากเทศบาลตำบลโซ่พิสัยนะคะ ก็ ติดตามกันละกันครับ